ลูกเลี้ยงเนี่ยผู้ชายนะ บอกไม่พอใจ
แล้วก็แค้นพ่อเลี้ยงดุด่ามานานเป็นปี
สุดท้ายนี่ทนไม่ไหวเอาปืนไปยิงเขาห้านัดนะฮะ

เอามีดพระไปปาดคอเพิ่มอีกจนคอเกือบขาดนะครับ
เช้ามืดวันนี้ครับ หลังได้รับแจ้งเหตุนี้เจ้าหน้าที่ก็มาเคลียร์ที่เกิดเหตุ
แล้วก็เอาศพออกมาจากบ้านสพโศกกามนะฮะที่บึงกาลนะครับ
ตรงจุดเกิดเหตุเป็นบ้านในสวนยางพารานะครับ
ในพื้นที่บ้านโคกแสงทอง ตำบลบ้านต้องอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่กลางสวนยางพารา
นายใบคำเสียงล้ำอายุหกสิบแปดปีเสียชีวิตอยู่
ที่ข้างห้องน้ำที่ใช้ผ้าใบเป็นฝาข้างบ้านเนี่ยนะฮะ
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
สภาพศพจากการตรวจสอบ พบว่ามีบาดแผลหลายแห่งในร่างกายนะครับ
มีร่องรอยกระสุนปืนไม่ทราบขนาดอยู่กลางหลังสองนัด
ขาด้านซ้ายอีกสามนัด ที่ใบหน้ามีบาดแผลชะกันคล้ายถูกฟันด้วยของมีคม
ที่คอเนี่ยมีแผลลึกเกือบขาดนะฮะ
แล้วมีคลาดเหล็กตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งอันนะครับ
มีมีดแหลมถูกวางทิ้งไว้หนึ่งเล่มอยู่ข้างศพผู้ตาย
ภรรยาของผู้ตายนะครับบอกว่าตอนเกิดเหตุไม่มีใครรู้เรื่องนะฮะ มารู้อีกทีก็ตอนเช้าแล้วฟ้าสางแล้วน้องสาววิ่งมาบอก บอกว่าลูกชายของเธอเนี่ย ฟัดพ่อตายแล้ว
นี่น้องสาวมาบอกแม่นะฮะเธอบอกเธอก็ไม่รู้จะทำอะไรตกใจร้องกรี๊ดอย่างเดียวเลย
แล้วรีบบอกน้องสาวให้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านกับตำรวจ นางสาคอนที่เป็น แม่ของผู้ก่อเหตุ
เป็นภรรยาของผู้ตายบอกว่าที่ผ่านมาได้ยินสามีเนี่ยบ่นลูกชายคนนี้มาตลอดนะ
เป็นลูกติดมากับเธอนะฮะสามีเป็นสามีใหม่ ก็ได้แต่บอกว่าเออก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันเถอะนะ แม่
สุดท้ายเนี่ยมันเกิดเรื่องร้ายขึ้นจนได้
แล้วที่นี่ตอนตอนที่เกิดเหตุนี่กับบุ้งมีใครเห็น
บ่คะ บ่ แนวนอนนอนมันสิรู้เรื่องบ่บ่รู้เลยมืดแล้วบ่รู้เรื่องหยัง ที่นี่แม่รู้เลย

ท่านผู้ชมครับพอได้ข้อมูลเนี่ยตำรวจก็ติดตามหาตัวเลยนะฮะ ลูกเลี้ยงของผู้ตายนะครับ แล้วไปจับได้ที่ป่าแถวแถวบ้าน ห่างจากบ้านหนึ่งกิโลเมตร
นายพักดีธรรมรัตน์นะฮะอายุสามสิบปีนี่นะครับ นี่คลุมหน้ามานี่ฮะ
ตำรวจคุมตัวมาแล้วไปหลบอยู่ป่าแถวบ้านเนี่ยห่างจากบ้านหนึ่งกิโลนะครับ
พร้อมกับมีดพระหนึ่งเล่ม แล้วก็ปืนไทยประดิษฐ์อีกสองกระบอกนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวกลับมาที่บ้านนั่นแหละนะฮะที่เป็นจุดเกิดเหตุนะฮะ
เพื่อมาทำแผนมาชี้จุดทันทีเลยนะครับ
นายพักดีสารภาพนะฮะบอกว่าได้ยิงพ่อเลี้ยงคือนายใบคำจริง
โดยเขาบอกว่าเขาแค้นที่ถูกดุด่าว่ามานานนะวันเกิดเหตุ
เขากับพ่อเลี้ยงก็มีปากเสียงกันอีกก็เลยเอาปืนมายิงใส่กลางหลังไปห้านัด
ตอนนั้นพ่อเลี้ยงคือนายใบคำยังไม่ตายตะเกียกตะกายไปอยู่หน้าห้องน้ำ
แล้วก็ล้มฟุบลง ก็เลยเอาคราดที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยไปตีอีกหลายทีเห็นแน่นิ่งไปแล้วใช้มีดปาดคอเพิ่มอีก
แน่ใจว่าพ่อเลี้ยงตายแล้วเขาก็หลบหนีไป นี่ฮะ ทำแผนเสร็จอะไรเสร็จนี่มีดที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
ก็คุมตัวไปที่สพโศกกามนะฮะเอาไปดำเนินคดีที่นั่น
ที่แรกก็บ่เสียใจไว้ครับพอเฮ็ดแล้วเสียใจครับ
คือฝังใจใช่ไหมลูกกับกับผู้ตาย มีความโมโห เก็บกด นานหรือยังลูก
นี่ผู้ต้องหา บอกทีแรกก็ไม่เสียใจพอทำไปแล้วก็เสียใจ นี่แหละฮะใครคิดจะทำอะไรไม่ดีเนี่ยมาเสียใจตอนหลังนี่มันสายเกินไปแล้วนะครับ
น้าของผู้ก่อเหตุบอกว่าหลานชายนิสัยใจร้อน
ชอบดื่มเหล้าด้วยแล้วมีเรื่องทะเลาะกับพ่อเลี้ยงบ่อยนะฮะ ซึ่งผู้ตายเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ ขี้บ่นหน่อย จะเมาไม่เมาก็บ่นตลอดนะ
แต่ก็พยายามสั่งสอนกันอยู่ตลอดนะว่าเออเวลาพ่อแม่ดุด่าอะไรก็อย่าไปเถียงเขาก็ฟังผู้ใหญ่เขาก็แล้วกันพยายามบอกหลานตลอดอะ สุดท้ายก็มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นจนได้ฮะ
ของผู้ตายนี่ บ่นอยู่ตลอด สิถูกสิผิดกันบ่นอยู่ตลอด
คนเว้าดูเว้าลำไร คนเว้าลำไร

มาสู่วัดอ่างสมบัติ อวดอ้างสมบัติลูกกู

ตามที่เห็นเนาะค่ะเนาะตามที่ผู้อยู่ใกล้ เอาทาง
ญาติญาติในฝั่งของ
นายใบคำผู้ตายเขาก็ตกลงกันแล้วนะครับว่า
เดี๋ยวหลังจากที่เจ้าหน้าที่ชนะสูตรศพอย่างละเอียดเสร็จ

จะนำไปประกอบพิธีที่ป่าช้าในหมู่บ้านทันทีนะฮะ ค่ะ